ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรัก คนโสด คนใกล้ชิดจะให้ความสนใจเอาใจใส่เข้ามาผัวพันใกล้ชิด
ส่วนคนที่มีครอบครัวคนรักคู่ครองค่อนข้างดื้อดึง
ความสุขสงบในครอบครัวยังเป็นเรื่องน่าหนักใจ
สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเลือดลมเดินไม่สะดวกเช่นโรคหลอดลมอักเสบหวัดลงคอปอดติดเชื้อหรือไอ
การเงินเรื่องรายได้หรือผลประโยชน์ที่เข้ามาในระยะนี้ส่วนมากเป็นทุกขลาภ
หรือมีเรื่องร้อนที่จะจ่ายอาจต้องจำใจซื้อของผ่อนต่างๆทั้งที่ยังไม่จำเป็น
การงานควรระวังเรื่องการเจรจาเอกสารสัญญา
ซึ่งอาจผิดพลาดอย่างไม่คาดหมายหรือมีเหตุพลิกผัน
และมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศ
มีการติดต่อธุรกิจหรือค้าขาย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์